ก็ถือว่าน่าเสียดายนะครับอย่างที่คุณวรปัตรบอกไปมาเตะหกโมงครึ่ง
คือช่วงเวลามันมันคาบเกี่ยวกันนะครับคือคู่นี้นะครับเป็นคู่แรกของโปรแกรมวันนี้นะครับ
หลังจากที่บุกไปพ่ายสมุทรปราการหนึ่งต่อสามก็หมดสิทธิ์ใช้งานทางทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรนะครับ
แนวลุกชาวบราซิลที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้ช่วยทีมในเกมที่แล้ว
นอกนั้นก็อยู่กันครบเลยสุปโชคสารชาติสมูเอลโรซ่าแล้วก็สุประชัยใจเด็ด
ที่พบกัน ยี่สิบสอง นัดรวมทุกรายการนะครับคู่นี้บุรีรัมย์เหนือกว่าชัดเจนเลย
ชนะสิบหกเสมอสี่และแพ้ไปสองนัดส่วนซีซั่นที่แล้วปราสาทสายฟ้าชนะได้ทั้งไปและกลับเลย
และนับตั้งแต่แบงคอกย้ายรังเย่ามาเล่นที่ธรรมศาสตรังสิต
ไม่เคยเปิดบ้านชนะบุรีรำแม้แต่ครั้งเดียวคู่นี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที
เปิดหัวก่อนนะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวกับฟุตบอลนอกนั่นแหละ
ก็มีอีกสองคู่นะครับสำหรับศึกฟุตบอลไทยลีกในวันนี้นะครับ
ก็หกโมงเย็นทั้งสองคู่เลยครับขอนแก่นยูไนเต็ดจะพบกับชลบุรี เอฟ ซี นะครับครับ
แล้วก็เชียงรายยูไนเต็ดจะพบกับ พี ที ประจวบลงแข่งขันหกโมงเย็นนะครับ